คุณผู้ชมมาดูเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นที่ปัตตานีนะฮะ
ค่ะเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะผู้ช่วยกำนัน

แล้วก็ขับรถกระบะกำลังจะออกจากบริษัทแล้ว
คุณผู้ชมคนร้ายมากันสองคน
แล้วเนี่ยภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้
จังหวะนี้นะภรรยาเป็นคนจะปิดประตู ครับ
แล้วสามีก็คือผู้ช่วยกำนัน

นี่ครับคุณผู้ชมเริ่มเห็นควันขึ้นไหมฮะ
เพราะว่าถูกยิงแล้วนะรถเนี่ย แล้วก็จังหวะนี้ค่ะตัวฝั่งภรรยากำลังจะเปิด

แต่ก็งงไงเสียงมันดังมากนะตอนนั้นน่ะ
ต่อหน้าภรรยานะฮะ ใช่
แล้วก็รถกระบะคันนี้ก็ถูกกระหน่ำยิงนะครับ
ผู้ก่อเหตุซ่อนตัวอยู่ข้างกำแพง
ค่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมดูต่อนะ
อันนี้ฝ่ายภรรยาไปเปิดประตูแล้ว

ก็คือนายฮัมมือซะแวยูโซอายุห้าสิบปีเนี่ยค่ะ

เขาก็พยายามเอาอาวุธปืนที่เขามีอยู่เนี่ย
ยิงตอบโต้ไปเหมือนกัน ใช่ฮะ

คือคนร้ายเองเดี๋ยวจะให้ดูภาพยาวต่อเนื่องเลยค่ะ
เพราะว่าหลังจากที่คนร้ายแบบพยายามที่จะรัวยิงมาครับ
เขาเข้ามาแบบจ่อประชิดกับรถคันนี้เลยนะ รถกระบะอะครับ

เห็นคนร้ายใช่ไหมคะลูกศรสีแดง
คุณผู้ชมลองดูจังหวะที่คนร้ายเนี่ยเดินมาถึง

เอาให้แน่ใจนะว่าคนบนรถเนี่ย

แล้วก็เปิดประตูรถคันนี้เพื่อจะไปอะไร

ไปเช็คละหนึ่งแล้วไปขโมยปืน
อาวุธปืนประจำกายขนาด เก้า มมของผู้ช่วยกำนันด้วย

ทีนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตรงประตูทางเข้า
บริษัทรับเหมาก่อสร้างที่อำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานี
ค่ะ โอ้โห รถกระบะเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูนะ ครับ
พลุนเลยอะโดยเฉพาะฝั่งขวาแถบขวา

ตกเกลือนเป็นยี่สิบกว่าปอกเลย

คุณผู้ชมฮะจริงผู้ช่วยกำนัน
ตอนที่ถูกกระหน่ำยิงขนาดนี้นะ

แต่ว่าไปเสียชีวิตตอนถูกนำส่งโรงพยาบาลแล้ว
แล้วก็ไปคุยกับภรรยาของผู้ช่วยกำนันเนี่ยนะคะ
ภรรยาบอกว่าสามีทำงานเป็นรอปภอยู่ที่เนี่ย

และเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นหกโมงเช้าเมื่อวานเนี่ย
ทั้งตัวสามีแล้วก็ตัวภรรยาเองเนี่ยออกเวรละกำลังจะกลับบ้าน
แต่ปรากฏว่าคนร้ายน่ะมาดักยิง

พยายามจะบอกให้สามีถอยรถกลับมานะ

แล้วสามีก็พยายามที่จะยิงตอบโต้ต่อสู้ไปแต่ก็สู้ไม่ได้

ว่าสามีน่ะเคยโดนลอบยิงที่มัศยิตตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด
แต่ไอ้รอบนั้นน่ะกระสุนมันด้านคุณผู้ชม

คิดดูสิจากห้าเจ็ดมาปีนี้หกหกมาเจอเหตุการณ์นี้
โอ้โหแล้วรอบนี้สามีเสียชีวิตค่ะ
ตำรวจสพสายบุรีเนี่ยก็กำลังเร่งตามตัวคนร้ายนะคะ
ไปดูกล้องวงจรปิดว่าหนีไปทางไหนบ้าง
แล้วเท่าที่รู้เนี่ยผู้ก่อเหตุ
เราอาจจะเห็นว่ามีสองคนใช่ไหมคะตอนมายิง
แต่ตำรวจบอกว่าผู้ก่อเหตุน่ะมากันสี่คน

แล้วคันที่สองก็คือที่คุณผู้ชมเห็นลูกศรสีแดงนั่นแหละค่ะ

กรณีที่ผู้ช่วยกำนันโดนยิงเนี่ยมันมาจากอะไรบ้าง
ตำรวจบอกว่าตอนนี้เดี๋ยวจะเลือกตั้งแล้วไง
ก็ไม่รู้ว่าไอ้ปมประเด็นการเมืองการเมืองท้องถิ่น
จะเกี่ยวข้องด้วยไหมตั้งไว้หนึ่งประเด็นแหละ
กับอีกอันนึงจะเป็นการสร้างสถานการณ์หรือเปล่า
อาจจะเป็นกลุ่มปฏิบัติการในอำเภอสายบุรีอำเภอไม้แก่นจังหวัดปัตตานีก็ได้
นี่ค่ะสองปมที่ตำรวจตั้งเป้าเอาไว้

ตอนนี้กำลังเร่งไล่ล่าอยู่นะคะทั้งสี่คนค่ะ ครับ